คุณผู้ชมคะวันนี้หลังจากที่ช่วงเที่ยง
ทางสบคมีการแถลงเราก็ทราบยอดตัวเลขผู้ติดเชื้อในไทย
ที่วันนี้คือมีผู้ติดเชื้อติดอยู่ใน state quarantine
ติดเชื้อสี่รายแต่มันก็มีรายละเอียดอื่นที่หลายคนรอคอยอยู่
ส่วนใหญ่คือ หนึ่ง ผ่อนคลายเฟสสี่กับ สอง เรื่องของเคอร์ฟิว
เดี๋ยวไล่เรียงไปทีละประเด็นค่ะคุณผู้ชมสำหรับตัวเลขผู้ติดเชื้อวันนี้เนี่ยนะคะ
นายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกสบคเนี่ยบอกว่ามีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นสี่ราย
และทั้งหมดเนี่ยเดินทางกลับมาจากอินเดียและอยู่ระหว่างการกักตัว
ในสถานกักตัวของรัฐนะคะ ไม่มีผู้เสียชีวิตวันนี้
ผู้ป่วยสะสมก็อยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ราย กลับบ้านได้แล้ว สองพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ราย
อยู่ที่โรงพยาบาล แปดสิบสี่ ราย แล้วก็เสียชีวิตสะสม
ยังเป็นตัวเลขเดิมอยู่ที่ ห้าสิบแปด รายนะคะ
ส่วนคุณหมอทวีสินก็บอกว่าวันนี้ถือว่าเป็นวันที่สิบแปดแล้ว
ที่ไม่ได้มีรายงานผู้ติดเชื้อในไทย แต่ย้ำนะ ยังไงกาดก็ต้องห้ามตกค่ะ
เพราะว่าสถานการณ์ของโลกยังมีผู้ติดเชื้อจำนวนมากอยู่
เพราะล่าสุดนี่พบมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น หนึ่งแสนสี่หมื่น คนในวันเดียวเลยนะคะ
และอีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนอยากรู้เกี่ยวกับการประชุมสบคชุดใหญ่
ออกมาแล้วนะคะเอาเรื่องเคอร์ฟิลล์ก่อนมีมติยกเลิกเคอร์ฟิลล์
จะเริ่มเนี่ยวันจันทร์หน้านี้เลยนะคะ สิบห้า มิถุนายน ไม่มีเคอร์ฟิวแล้ว
แต่ก็ยังไม่เปิดให้เดินทางเข้าราชอาณาจักรทั้งทางน้ำทางบกแล้วก็ทางอากาศนะคะ
อันนี้คือเรื่องของเคอร์ฟิลล์ส่วนเรื่องการผ่อนปลนระยะสี่
ก็ไล่เรียงมาเลยค่ะมีหลายเรื่องเลยนะว่าในเฟสสี่มีการผ่อนคลายอะไรบ้าง
ย้ำนะคะโรงเรียนนานาชาติโรงเรียนกวดวิชาอันนี้เปิดได้
แล้วก็โรงเรียนที่มีนักเรียนไม่ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ คน อันนี้เป็นโรงเรียนขนาดเล็กเนี่ย
เปิดได้อาทิตย์หน้าเลยก็คือสิบห้ามิถุนายน
รวมถึงเรื่องของการจัดอบรมสัมมนางานพิธีงานเลี้ยงงานดนตรีในหอประชุมเนี่ย
จัดได้เว้นระยะห่างหนึ่งเมตรพวกคอนเสิร์ตต่างเนี่ยนะคะ
ก็ต้องมีพื้นที่ไม่แออัดห้าตารางเมตรต่อคนร้านอาหาร
ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารพัฒนาคารหรือในโรงแรมขายเหล้าได้
แต่พวกผับบาโรงเบียร์ยังเปิดไม่ได้
แล้วก็อาบอบนวดก็ยังเปิดไม่ได้นะคะส่วนสนามเด็กเล่นสวนสนุกต่างๆเปิดได้
แต่ว่าบ้านบอลบ้านลมพวกเนี้ยยังเปิดไม่ได้นะคะนอกจากนั้นค่ะ
ที่ประชุมเขาก็ยังมีการพูดถึงเรื่องของการเปิดประเทศเพื่อการท่องเที่ยว
อันนี้ตามหลักการเขาบอกว่าจะเปิดรับเฉพาะเมืองบางเมืองในต่างประเทศ
ที่สามารถดูแลเรื่องการติดเชื้อในประเทศนั้นได้อย่างดี
อย่างเช่นบางเมืองของสิงคโปร์
รวมถึงจีนออสเตรเลียนิวซีแลนด์อิสราเอล
แต่ยังไงก็ตามค่ะจะต้องมีการตรวจเชื้ออย่างเข้มงวด
แล้วก็ต้องมีการซื้อประกันสุขภาพ
จะต้องมั่นใจเลยแหละว่านักท่องเที่ยวที่เข้ามาเนี่ย
คือเขาเข้ามาไม่มีเชื้อเข้ามาด้วยวัตถุประสงค์ว่าเป็นนักท่องเที่ยว
มาเล่นกอล์ฟเป็นกลุ่มนักธุรกิจกลุ่มที่จะเดินทางมารักษาพยาบาล
เพราะว่าบ้านเราเรื่องการให้บริการทางการแพทย์

เรื่องเหล่านี้นายกรัฐมนตรีเห็นชอบในหลักการแล้ว
แต่จะมีคณะกรรมการกำหนดรายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
ภายใต้มาตรการการควบคุมโรคให้คนในประเทศปลอดภัยเป็นหลักค่ะ
ทีนี้นอกจากนั้นคุณผู้ชมมาดูเรื่องสวนสัตว์หน่อยละกันนะคะ
เพราะว่าทางด้านองค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชุปธรรม
บอกแล้วว่าที่ผ่านมาปิดสวนสัตว์หกแห่งไปในช่วงสามเดือน

ช่วงเดือนนี้ สิบห้าถึงสามสิบ มิถุนายนเนี่ยนะจะเปิดสวนสัตว์ให้เข้าชมได้ หก แห่งค่ะ
ก็มีที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวที่ชนบุรี
มีสวนสัตว์เชียงใหม่สวนสัตว์นครราชศรีมา
สวนสัตว์สงขลาสวนสัตว์ขอนแก่นแล้วก็สวนสัตว์อุบลราชธานี
อันนี้ในเดือนนี้นะเปิดให้เข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย
ส่วนการเปิดเข้าฟรีเนี่ยเขาก็ต้องแบ่งรอบค่ะ
คือให้เข้าวันหนึ่งสองพันคนเช้าพันหนึ่งบ่ายพันหนึ่งแล้วก็ต้องมีการลงทะเบียนก่อนดังนั้น
จะพาลูกหลานไปเนี่ยนะคะต้องไปจองเพื่อเข้าลงทะเบียนเนี่ยที่จะเข้าชมสวนสัตว์เนี่ยล่วงหน้าด้วย
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนถามมาว่าเอ๊ะแล้วพวกอุทยานแห่งชาติล่ะ
เป็นยังไงบ้างอุทยานแห่งชาติที่เรามีอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าแห่งทั่วประเทศเนี่ย
เขาจะเปิดให้บริการวันที่หนึ่งกรกฎาคมค่ะ
แต่คุณผู้ชมต้องฟังให้ดีต้องตรวจสอบให้ดีนะ
เพราะว่าเขาพร้อมจะเปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีแค่ หกสิบสี่ แห่ง
ส่วน หกสิบสาม แห่งเนี่ยจะเปิดบางส่วน และอีก ยี่สิบแปด แห่งเนี่ยยังปิดให้บริการอยู่
ดังนั้นคุณผู้ชมจะไปที่อุทยานแห่งชาติที่ไหนเนี่ย
ต้องตรวจสอบแล้วก็ต้องเช็คให้ดีก่อนนะคะ
อันนี้เป็นรายละเอียดต่างที่มีเพิ่มเติม
แล้วเราก็อัปเดตให้คุณผู้ชมได้ทราบนะคะ